สวัสดีครับในค่ำคืนนี้หนึ่งเรื่องของสภาพอากาศที่ยังคงต้องเกาะติดอย่างต่อเนื่องก็คือสถานการณ์น้ำสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับตั้งแต่ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบและแน่นอนนะครับหลังจากนี้วันสองวันมีหลายพื้นที่เลยทีเดียวที่ยังคงต้องเสี่ยง
กับภัยทางธรรมชาติแบบนี้อยู่ เกิดจากอะไรหลังจากนี้จุดไหนต้องเตรียมรับมือเป็นพิเศษมาดูกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับแสดงลักษณะการก่อตัวของกลุ่มเมฆกลุ่มฝนในวันนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของไทยตั้งแต่ตอนบนมาจนถึงตอนล่างของภาคเนี่ยนะครับฝนก่อตัวค่อนข้างหนาแน่นเลยทีเดียวแล้วก็ตกตั้งแต่เช้าจรดเย็นนะครับบางพื้นที่ตกข้ามวันข้ามคืน

วันนี้ตลอดทั้งวันเนี่ยนะครับฝนยังคงตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับตั้งแต่สุราษฎร์ลงมาจนถึงบริเวณจังหวัดยะลาเลยนะครับส่วนวันพรุ่งนี้ครับถึงแม้ว่าพายุจะอ่อนกำลังลงแต่ว่ากระแสลมนั้นยังคงแรงต่อเนื่องนะครับคลื่นยังคงต้องระวังอีกหนึ่งวันนะครับในวันพรุ่งนี้หลังจากกลางสัปดาห์คาดการณ์ว่าคลื่นลมจะสงบลงนี่คือสถานการณ์ฝน
ตลอดทั้งวันในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่ามาปกคลุมตั้งแต่เช้าจรดเย็นเลยนะครับดังนั้นจุดหลักๆที่ตอนนี้เจอกับภัยทางธรรมชาติก็ยังคงต้องติดตามประกาศเตือนภัยอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ